มาตามความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีโหดเยี่ยมนะคะ
คดีที่สามีใหม่ไปฆ่าสามีเก่าที่บ้านเอื้ออาทรที่บางบัวทองนะคะ
เมื่อหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพผู้ต้องหาสามคนเข้าไปในบ้านของผู้ตายแล้วก็ออกมาใช้เวลาในการก่อเหตุแค่เก้านาที จับตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนได้แล้ว ครับ
ก็คืออดีตภรรยาของผู้ตายสามีใหม่และเพื่อนผู้ชายอีกหนึ่งคน
เดี๋ยวเรื่องทางคดีเดี๋ยวเราจะมาเล่าความคืบหน้าให้ฟัง

คือวันนี้เนี่ยญาติของผู้ตายไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
แต่มันมีเหตุการณ์แบบโอ้โหชวนขนลุกเกิดขึ้น
ทางญาติของผู้ตายเชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายเฮียนมาก
มาเข้าสิงร่างป้าของผู้ตายแล้วก็นอนร้องดิ้นคลวนคลางแบบนี้

มาร์ท อะโยมโยมมานี่ มาร์ท มาตามอาตาม ประชิด ประชิด ประชิด
เออ นะไม่เป็น
ไปนะ นัดไปนะลูก ไม่ต้องร้องนะลูกไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง ต้องร้อง
จับมันได้แล้วนะ จับมันได้แล้ว

นะนะนะไม่ร้องนะ ลูกไม่ต้องห่วงนะ พี่ดูแลให้ ไป
ไม่ทิ้งหลานนะ ไม่ต้องร้องลูก
ไปดีแล้วนะเดี๋ยว คนช่วยดูอยู่นะ
ครับนะ พี่ไม่ทิ้งหลานแน่นอน
ไม่ต้องห่วงมันได้รับกรรมของมันแล้ว

คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะเสียงร้องคลวนคลางของคุณป้าของผู้ตาย
หลายคนบอกว่าเสียงคล้ายเสียงผู้ชาย
เสียงมันใหญ่ใช่ไม่เหมือนเสียงผู้หญิงนะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวรอฟังตอนที่คุณป้าให้สัมภาษณ์ดีกว่า
ผู้หญิงคนนี้นะคะก็คือคุณป้าของผู้ตายนะคะ
คุณป้าชูจิตเล็กเลิศหรือป้าจิต
เป็นป้าของนายนัทธพงศ์พุ่มเปีย
ผู้ตายที่ถูกคนร้ายเอามีดแทงจนตายในบ้านพัก
บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งจังหวัดนทบุรี
อาการอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
คือเป็นอาการที่เกิดขึ้นระหว่างที่ทางครอบครัวทางญาติ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของนายนัทพงศ์ผู้ตาย

คือพอพระสงฆ์เริ่มสวดได้สักพักนึงเนี่ยนะคะ
ป้าจิตลุกขึ้นนั่งค่ะ

ลุกขึ้นนั่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

เป็นวิญญาณของนายนัทพงศ์ผู้ตายมาสิงร่าง

ก่อนตายเนี่ยเจ็บปวดยังไง
ระหะโต สั
พุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมา
อัพยากตาธรรมา กตเมธรรมากุศลายสเมงสมเยกามาวจลังกุศลังเกตังโอปานังโหติโตมนัสสะกตังญาณสัมโยตาระบารามนังวาสัต
นี่ไงคะจากเมื่อสักครู่นี้นอนร้องครวนคลางดิ้นทุรนทุรายอยู่
พอพระเริ่มสวดเริ่มนอนนิ่งไม่ร้องแล้วไม่ดิ้นทุรนทุรายแล้ว
แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พอพระสวดเสร็จทำพิธีเสร็จพรมน้ำมนต์เสร็จ
เดี๋ยวลองดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นี่พอพรมน้ำมนต์ปุ๊บเป็นแบบนี้ค่ะ

คือพอทำพิธีเสร็จเนี่ยนะคะ ทางพระสงฆ์และครอบครัวของผู้ตาย
ก็ลงไปจากห้องที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เอาน้ำมนต์เนี่ยค่ะใส่ขัน
พอทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จนะ
เอาน้ำมนต์ใส่ขันไปเดินลงมาครับ
แล้วก็จะเอาไปรดต้นไม้ที่สวนหน้าหอพักจังหวะนี้นะคะครับ
มีอาการอีกป้าจิตมีอาการอีกเดี๋ยวลองดูค่ะ
นี่มีอาการอีกรอบนึง
แสดงว่านี่เป็นตั้งแต่มาเริ่มทำพิธีจนแบบจนขั้นตอนสุดท้ายเลย ใช่

จนก็ต้องนิมนต์พระสงฆ์ท่านกลับวัดนะคะ
คุณป้าชูจิตบอกแบบนี้ค่ะ
หลังจากจบเรื่องนะทำพิธีอะไรเสร็จนะ

ว่ารู้สึกตัวไหมตอนที่ดิ้นที่ร้องคลวนคลางที่มีอาการแบบนี้
ป้าชูจิตบอกว่าไม่รู้ตัวเลยค่ะ

แต่ป้าชูจิตบอกว่าป้ามีเซนต์สื่อสารกับวิญญาณได้
ก็เลยคิดว่าหลานชายที่ตายไปน่าจะพยายามมาสื่อสารให้รู้
ว่าก่อนตายเจ็บปวดขนาดไหนทรมานขนาดไหน
ชูจิตก็เลยบอกว่าอยากจะให้หลานชายไปอย่างสงบ
ทางครอบครัวจะช่วยดูแลเลี้ยงให้สำหรับลูกของผู้ตายนะคะ
ทางญาติญาติจะเลี้ยงให้เองค่ะ
ใจป้าป้ารู้อยู่แล้วเพราะตัวป้ามีอยู่
เพราะไปที่ไหนป้าจะเป็นประจำ
รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องมาสื่อสารกับเรา
พอน้องปักทูบก็คือไม่รู้แล้ว

ใจป้าคิดว่าเขาคงจะให้ดูว่าตอนเขาตายยังไง

ไม่ต้องห่วงอะไร ใช่ไหมพวกลูกก็ไม่ต้องห่วง
สบายอีเจนก็โดนจับแล้ว ให้เวรกรรมตามมัน
ผู้ตายก็มีลูกชายไงเก้าขวบอะค่ะ

แต่นี่คือภาพที่เกิดขึ้นจริงในช่วงเวลาที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
แล้วก็ครอบครัวแล้วก็ญาติญาติเขาได้เห็นพร้อมกัน
ใช่เนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
เราก็เลยไปถามพระท่านนะคะว่าเออพระท่านก็อยู่ในเหตุการณ์ไง
ถามพระท่านว่าเออเหตุการณ์แบบนี้มันหมายถึงยังไงเหรอ

พระวัยพบโสพลจิตโตพระสงฆ์ที่ท่านไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณผู้ตายนะคะ
ท่านบอกว่าจริงแล้วเนี่ยท่านก็ตรวจดูดวงชะตาของผู้ตายแล้ว
เป็นการตายที่ถึงวาระจริงถือว่าไปสบายแล้ว
อยากให้ญาติหมดห่วงและทำใจยอมรับ
ส่วนป้าชูจิตนะคะที่อยู่เกิดอาการอย่างที่คุณผู้ชมเห็นน่ะนะคะ
พระท่านบอกว่าถ้าเป็นคนที่เขาสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้
เหมือนกับมีเซนต์อาการแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติ
มันเกิดขึ้นได้เหมือนกับผู้ตาย
อยากจะแสดงให้เห็นว่าวาระสุดท้ายของผู้ตายก่อนตาย
เจ็บปวดทรมานขนาดไหน
อาการแบบนี้ก็หนึ่งคนมีเซนต์คนมีสัมผัส
หรือคนมีร่างทรงอะไรที่ชาวพุทธเราจำนวนหนึ่งที่นับถือเชื่อถือเนี่ย
หรือ หรืออาการแบบนี้ถ้าเขาจะแทรกสิงคนไหนเนี่ย
ก็จะต้องมีอาการที่ผิดเพี้ยนจากคนปกติไป
ถ้ายิ่งคนที่ถูกแทรกถูกแฝง
เขาบอกอาการเนี่ยก็ยิ่งชัด
ยิ่งชัดว่าเป็น จิตเขายังกังวลยังเป็นห่วงอยู่

ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องทางคดีความกันบ้างนะคะ

เกิดขึ้นเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้ตามข่าวกับเราก็เห็นแล้วล่ะ

บันทึกภาพเอาไว้ได้ว่าผู้ต้องหามีสามคน
เข้าไปในบ้านของผู้ตายตอนตีสี่ออกมาตีสี่เก้านาที
ช่วงเวลาก่อเหตุคือแค่เก้านาทีเท่านั้น

ผู้ต้องหาทั้งสามคนจับได้ก่อนสอง
ก็คืออดีตภรรยาของผู้ตายกับสามีใหม่
ค่ะคือเจนนางสาวอุมาพรนวลเอี่ยม
กับนายวีรพงศ์สถิตธรรมศาลหรือยุ่นบางแคร์สองคนนี้
จับได้ก่อนจับได้ที่พระรามสามกรุงเทพ
เพราะว่าสองคนนี้เขาหลบไปซ่อนตัวที่นั่น
จับได้สองคนนี้นะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่า
เขาไม่เกี่ยวคนที่ฆ่าคือผู้ชายอีกคนที่ไปด้วยที่เป็นเพื่อนเขาอะ
เดินตามหลังใช่ในนัทเป็นคนฆ่า
คือโบ้ยให้เพื่อนไปสุดท้ายก็จับในนัทได้นะ
นายฉัดชัยยอดแสงดีหรือในนัทจับได้ที่อำเภอบางละมุง
จังหวัดชนบุรีทีนี้ก็ต้องเอาทั้งสามคน
มาสอบปากคำว่าให้การสอดคล้องกัน
ในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าในนัทเป็นคนฆ่าจริงหรือเปล่า
จากการสอบสวนนะคะผู้ต้องหาทั้งสามคนบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าได้ขึ้นไปบนชั้นสองซึ่งเป็นห้องของผู้ตาย
นางสาวอุมาพรหรือเจนซึ่งเป็นอดีตภรรยาของผู้ตาย
เป็นคนเคาะประตู จากนั้นนายวีรพงศ์ที่เป็นสามีใหม่ของเจนอะนะคะ
รวมถึงนายฉัดชัยหรือในนัทที่เป็นเพื่อนผู้ชายที่ไปด้วยเนี่ย
ก็เดินเข้าไปในห้องด้วยกัน ในนัทมีมีดค่ะ ครับ
ในนัทถือมีดเข้าไปด้วย ผู้ตายเห็นก็พยายามวิ่งหนี
ก็เลยมีการชกต่อยกันเกิดขึ้นในนัทตัดสินใจ
ใช้มีดแทงนายนัทธพงศ์จนล้มลง แล้วทั้งสามคนก็ขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีกันไปอันนี้ตามคำให้การของผู้ต้องหาทั้งสามคนเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ ตำรวจบอกว่าปมสังหารเป็นเรื่องของความหึงหวงค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ตัวอดีตภรรยากับสามีใหม่เนี่ย
เขาอ้างว่าไปที่ห้องของผู้ตายเพราะว่าจะไปเอาโทรศัพท์
ไปเอาเสื้อผ้าของนางสาวอุมาพรหรือว่าเจนเนี่ย
คืนแล้วก็ทะเลาะกันอ้างว่าผู้ตายเอาเขียงทุ่มใส่ก่อน
ชุลมุนกันในนัทก็เลยเอามีดมีดทำครัวแทงเข้าไป
ครับแต่ตำรวจบอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงค่ะ
เพราะว่าหลังจากนางสาวอุมาพรหรือเจนเนี่ยไปอยู่กับนายนัทพงศ์
เป็นอดีตสามีคือเขาเลิกกันแล้วแต่ยังไปมาหาสู่กันอยู่กับอดีตสามีคนนี้
เพราะว่าเจนเนี่ยไปคบกับสามีใหม่ได้แค่ไม่กี่เดือน ใช่ ห้าหกเดือน
แต่ก็ยังมาอยู่ห้องเนี้ยเสื้อโพ่งเสื้อผ้าเนี่ยยังอยู่อะ ยังไปไปมามา
ไปหาอดีตสามีซึ่งก็คือผู้ตายอยู่บ่อย ซึ่งแม่ของผู้ตายก็บอกนะ
เจนเนี่ยเลิกกับลูกชายแม่ไปแล้วไปมีแฟนใหม่แล้วแต่เจนก็ยังมาหาอยู่
ใช่คาดว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงค่ะแต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
ว่ามีสาเหตุอื่นด้วยหรือเปล่าเช่นการทวงหนี้ที่ตอนแรกผู้ต้องหาอ้างนะ
หรือเรื่องที่บอกว่าจะไปเอาโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ยอืม
แต่ทีนี้ทางญาติของในนัท หรือว่านายชัดชัยนะ
ที่แม้ว่าจะสารภาพว่าเป็นคนลงมือแทงเนี่ย
แต่ญาติญาติเขาก็มองว่าถูกนายยุ่นกับนางอุมาพรเนี่ย
บังคับหรือว่าโบ้ยความผิดมาให้หรือเปล่า
อย่างแม่ของนายฉัดชัยเนี่ยบอกเลยว่า ตกใจมากนะ
และคิดว่าลูกชายต้องถูกสองผัวเมียสองคนนี้โยนความผิดมาให้
เพราะว่าตอนที่มันเกิดเหตุขึ้นแล้วนะ
ยุ่นเนี่ยนายวิรพงศ์ยังโทรศัพท์มาหาแฟนของในนัท
ซึ่งก็คือลูกสะพ้ายของเธออยู่เลยบอกว่าเนี่ยขอโทษด้วยนะ
ที่ทำให้ต้องเดือดร้อนกันไปด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนแทงนายนัทพงศ์ตาย
เดี๋ยวฟังเสียงแม่ของในนัทหนึ่งในผู้ต้องหานะครับ
ไม่เชื่อค่ะเพราะว่าเพราะว่ายุ่นเป็นคนโทรหาลูกสะพ้าย
ลูกสะพ้ายถามว่าพี่ยุ่นพี่ยุ่น นัดอยู่พี่ยุ่นอยู่
แล้วพี่ยุ่นไปประกาศ ที่ซอยหนังเหนียวว่านับเป็นคนแทงมันเป็นยังไงกันแน่
บอกว่านัทไม่ได้ทำหรอกพี่ทำเองพี่เป็นคนแทงเองนัทไม่เกี่ยว
นัทไม่หนีวันแรกนัทไม่ได้หนีแต่แม่เป็นคนไล่ให้นัทหนีเองค่ะ
แม่ไล่ให้ลูกหนี หนีที่ไล่ให้ลูกหนีคือเราตั้งหลัก
แม่คือว่ามันคนเรามันขาดสติถูกไหมคะคือโป๊ะขึ้นมาเนี่ยเราทำอะไรไม่ถูก
คือเราหนึ่งเราอาย อายว่าเกิดตำรวจมาบ้านเนี่ยจะทำยังไง
แต่ลูกก็ถูกจับจนได้นะ คือถ้าขาดสติจะตั้งหลักเนี่ยแม่ไล่ให้ลูกหนีไม่ได้นะ
แม่ต้องไล่ให้ลูกไปหาทนายความไปพบตำรวจแล้วก็ขอทนายความช่วยเหลืออย่างนี้
ไม่มีทนายความไม่มีเงินจ้างทนายก็ไปหาสภาธนายความหาทนายอาสาตามศาลก็ได้
ยิ่งหนีมันจะยิ่งหนักขึ้นไง ถูกต้องเนี่ยก็ถูกจับจนได้นะครับ
วันนี้ตำรวจต้องยกเลิกการทำแผนนะครับทุกผู้ชมครับ
ในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยตำรวจยกเลิกการทำแผนโดยบอกว่า
การสอบสวนยังไม่เสร็จนะฮะเพราะว่าผู้ต้องหาทั้งสามคน
ณขณะนี้ก็ถือว่ายังให้การไม่ตรงกันนะครับ
ยังไม่สามารถนำตัวไปทำแผนไปชี้จุดได้ บรรดาญาติญาตินะครับ
ครอบครัวนะที่เขาก็มารอดูการทำแผนที่ห้องพักจุดเกิดเหตุ
ที่ไปเชิญดวงวิญญาณกันโอ้โหวันนี้เขาก็ไปรอกันเยอะนะ
อ่าพอรู้ข่าวว่าอ้าวตำรวจบอกผู้ต้องหายังให้การไม่ตรงกันเลย
ต้องสอบสวนอย่างละเอียดอะคือถ้ามาทำแผนนี้ยังไม่รู้จะชี้จุดยังไงอะ
เดี๋ยวคนนั้นชี้อย่างนี้คนนั้นชี้อย่างนี้นะครับ
ก็เลยต้องยกเลิกไปก่อนนะเดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะ
สำหรับคนที่เขามารอดูการทำแผนแล้วพอทราบข่าวว่าตำรวจไม่พามาแล้ว
เพราะว่าต้องยกเลิกไปก่อนเนี่ย ใช่ว่าทำไมมันต้องฆ่ากันขนาดนั้นนะ
มันมันเฟี้ยวเหรอหรือว่าไงมันมันเก่งเหรอ คนเราอะมันไม่ใช่หรอกนักเลงจริงอะ
มันไม่ต้องไม่ต้องใช้อาวุธ เออบอกแค่นั้นพอ เขาบอกว่าเขามาทวงโทรศัพท์เฉย
แต่ แต่อันเนี้ยเนี่ยอันนี้อันนี้ ถามผม โอ้โห ผมผม ถามถ้าผมถามพี่
คนเรา โทรศัพท์ถึงจะฆ่ากันตายอะผมถามพี่ดิ คิดว่าพี่เจนเนี่ย
เห็นรู้เห็นเป็นใจไหม ผมว่ารู้ดิก็พามา บอกไม่เกี่ยวข้องได้ไง ถูกต้อง
เลยใช่เลย แล้วผมผมถามหน่อยถ้าแค่สั่งสอนเนี่ยทำไมต้องใช้มีด
กลับไปมีโพสต์อีกว่านี่แค่มาเตือนมึงแทงเขาที่คอเนี่ย
มันก็บ่ายเบี่ยงออกไปว่าไอ้คนนู้นคนนี้ทำนู่นนี่นั่นนั่นใช่ไหมเออ ก็
ก็ไอ้นู่นไอ้นู่นแหละมันมากับผัวมัน โอ้โห กันมาก่อน แล้วอีกอย่างมาอย่างเงี้ย
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่าไม่ใช่อะมีดเนี่ยแทงที่คอเนี่ย
ทงที่คอจะบอกไม่ตายไม่มีหรอก อะผม สุดท้ายมีอะไรจะบอกครับ
ผมก็อยากรู้ว่าเนี่ยตอนแทงเขาตายไม่เห็นกลัวแล้วนี่แค่มาทำแผนเนี่ย
กลัวมือเหรอครับเนี่ยผมพูดหยาบๆไปเนี่ย กลัวเหรอ ถูกต้องถูกต้อง
ใช่คนเราเขามีลูกแล้วหัดคิดมั่งโหเรื่องแค่นี้มาแทง
ถามว่าผมไม่แทงคุณคุณคิดไง ถามว่าคุณจะเอาเรื่องผมเปล่า
เอาคุณก็เอาเรื่องผมเหมือนกันถามว่ามึงมาขอมึงมาขอโทษ
เข้าใจมึงหายจริงแต่ถามว่ามึงมึงทำได้มึงแทงแค่
มึงพูดว่าแค่เนี้ยมันไม่ใช่ มึงทำเขาตายอะเอาแค้น
กูแทงมึงกูบอกขอโทษกูก็จบเหมือนกันเอาดิ
ลุงก็พูดได้ นี่เพื่อนเพื่อนญาติญาติเขารออยู่ ค่ะ
นี่คนจองกระถิ่นเยอะ ตำรวจก็เลยบอกว่ารอก่อน
เดี๋ยว พรุ่งนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
คือเอาให้ตรงกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุพรุ่งนี้
เบื้องต้นนะคะแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และร่วมกันบุกรุกเคหสถานผู้อื่นในเวลากลางคืน
ดังนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งคดีตัวอย่างนะคะว่า
ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าแต่คุณไปด้วยคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แล้วคนในกลุ่มคุณไปฆ่าเขาคุณโดนข้อหาเนี่ยร่วมกันฆ่าผู้อื่นเนี่ย
ใช่จะมาอ้างว่ายืนดูเฉยไม่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ไปนู่นนะฮะไปสู้คดีในชั้นศาลก็แล้วกัน